สำหรับการแข่งขันที่ดิฉันจะพาไปเป็นการแข่งขันพายเรือ
พายเรือ ก็เคยเห็นอยู่เรื่อยนะคะ
ประจำการแข่งขันพายเรือครั้งนี้ที่จะพาไป
ไม่ธรรมดาแน่นอนเขาแข่งขันกันแค่สองคนนะ
เรือลำนึงอะ สองฝีพายเท่านั้น คนนึงนั่งหน้าคน นึงนั่งหลัง สองคนอือฮะ ค่ะ
คนหนึ่งหัวใบ้คนหลังท้ายบอด
แล้วตกลงการแข่งขันเนี่ยมันจะสิ้นสุดตรงไหน

คุณผู้ชมดูกันเอา

พายเรือเขาต้องพายตามร่องน้ำใช่ไหม

ไม่แน่ใจทำไมเขามีโค้งด้วยคุณ
มันถึงมันถึงเอาไปแต่งเป็นเนื้อเพลงไง

พายเรือน้อยเวียนวนอยู่ในสายชนเวลาหาร

พายเรือน้อยลอยวน ในสายชนห่วยละหา

ทำไมลำนึงมันไปข้างหน้าอีกลำนึงมันวนอยู่อย่างนั้น
เพราะว่านี่คือการแข่งขันพายเรือแบบหัวใบ้ท้ายบอดนั่นเองค่ะ
จัดขึ้นที่บริเวณสระน้ำหลังองค์การบริหารส่วนตำบลโนนรังอำเภอชุมพวง
จังหวัดนครราชศรีมา
การแข่งขันกติกาก็คือมีอยู่ว่า
ผู้เข้าแข่งขันแต่ละหมู่บ้านชุมชนเนี่ยนะ
ต้องส่งตัวแทนออกมาแข่งขันกันทีมละสองคน
แล้วก็ลงเรือพายขนาดเล็กสองฝีพายแบบที่เห็นหน้าคนท้ายคนแบบนี้
คนที่อยู่ทางหัวเรือเนี่ยเขาก็พายไปคุณเห็นไหม

พายไปแล้วห้ามพูดห้ามจา

พายได้อย่างเดียวคุณพายไปคุณเห็นทาง

ห้ามพูดห้ามบอกคนข้างหลังเด็ดขาดว่า
ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาห้ามพูด

เขาจะมีผ้าปิดตา
เขาปิดตาเอาไว้ก็เป็นที่มาของคำว่าหัวใบ้ท้ายบอด

จะไม่รู้ว่าจะต้องพายไปทางไหน

ก็เลยทำให้การแข่งขันออกมาเป็นแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
ลงเรือน้อยลอยวน
ในสายชนหวยล้าน
ใช่แบบนี้นะคะการแข่งขันก็แบบที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ

ติวติวติวอยู่กลางลำน้ำแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งในขณะที่กองเชียร์เนี่ย
เขาก็ส่งเสียงเชียร์กันแบบสนุกสนานมาก

โอ้โห ไม่รู้มาเล่นลิเกหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ

ขำมากเพราะว่าเนี่ยพายไปพายมาสุดท้าย
ไม่รู้จะจบยังไงเรือล่มค่ะ
วนเป็นวงกลมเสร็จน้ำเข้าเรือเรียบร้อยเลย
เป็นที่มาของคำว่าเรือล่มในหนอง

ใช่แล้วค่ะนั่นแหละคุณผู้ชม
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศการแข่งขันแบบสนุกสนาน
ของการแข่งขันพายเรือแบบหัวใบ้ท้ายบอดนะคะ

แต่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสีสันน่ารัก
ของชุมชนของหมู่บ้านที่เขาจัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะคะ